และอีกหนึ่งคนนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นโพสต์ของคุณก้อยรัชวินนะคะ
พูดถึงโรงพยาบาลที่เชียงรายประชานุเคราะห์นะคุณผู้ชม
ที่ตอนนี้นะคะหมูป่าทั้งแปดตัวรักษาตัวอยู่นะคะ
ครั้งหนึ่งนะคะก็โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะก็เกิดจากการเขาเรียกอะไรการร่วมวิ่งกัน
น้ำจิตน้ำใจมาจากโครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูนด้วยส่วนหนึ่งนะคะในการสนับสนุนเครื่องมือแพทย์นั่นเองค่ะ ถูกต้องนะคะ ซึ่งถ้ายังจำกันได้นะคุณผู้ชมภาพนี้ค่ะ เป็นภาพที่พี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยค่ะ
ไปวิ่งนะคะที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็มีท่านผู้ว่านะคะณรงค์ณรงค์ศักดิ์นะคะก็ผู้ว่าเชียงรายเนี่ยค่ะไปต้อนรับด้วยครั้งนั้นก็ยังไม่ได้เป็นข่าวดังอะไรนะคะ
ที่สำคัญค่ะ น้องๆ หมูป่าอะคาเดมี่ก็ได้ไปร่วมวิ่งกับพี่ตูนนะคะ และคุณก้อยรัชวินก็ได้โพ
สต์ภาพและข้อความค่ะซึ่งขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคน
ที่ร่วมบริจาคทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้
มีเครื่องมือการแพทย์ที่ทันสมัยและครบครัน
สามารถดูแลและทำการรักษาหมูป่าที่ออกมาจากถ้ำได้

จากนี้นะคะเธอยังโพสต์ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคน

รวมไปถึงน้องทั้งสิบสามชีวิตนะคะ
ทำเอาเหล่าโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเป็นจำนวนมาก

คืออาคารโรงพยาบาลเนี่ยเพิ่งเสร็จได้ประมาณ ห้าหก เดือนเอง
แต่ว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์คือพร้อมให้การช่วยเหลือ

แล้วก็รวมไปถึงน้องหมูป่าในเคสนี้ด้วยนั่นเอง

โครงการเก้าคนละเก้าที่ทุกคนได้ร่วมวิ่ง
แล้วก็ร่วมกันบริจาคกันมาในครั้งก่อน

การทำดีนะคะก็อย่างที่พี่ตูนทำคือเก้าคนละเก้า
เราก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าเงินที่แบบมันได้มา

มันเห็นผลทันทีเลยนะคะก็ส่งกำลังใจนะคะทุกคนที่ทำดีค่ะ
รวมไปถึงส่งกำลังใจค่ะไปที่ถ้ำหลวงวันนี้
ภารกิจวันสุดท้ายแล้วนะคะเราคนบันเทิงเราก็ส่งไปสู้นะคะ
เร็จเนาะแล้วก็ให้น้องออกมาให้ครบด้วย

มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าที่บอกว่าอาทิตย์วราเนี่ยแปลว่าหมูป่า
แล้วตอนที่พี่ก้อยรัชวินไปร้องเพลงในรายการหนึ่งที่เป็นหน้ากาก
เขาก็ใส่หน้ากากหมูป่าเขาก็เลยบอกอาจจะมีการเชื่อมโยงกัน
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ